ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

ตอนนี้ก็ส่งทุกวันแต่

ส่งประจำแต่ยังไม่ได้รางวัลเลย

ส่งอยู่และจะส่งต่อไปค่ะ

เผื่อแบบมีหวังเผื่อแบบจะได้เป็นเศรษฐีนีกับเขาบ้าง

อย่าเพิ่งท้อรอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้เอาใหม่
ดื่มคาราบาลแดงแล้วส่งฝาต่อได้เลย

เราไม่อยากให้คุณพลาด ส่งมาเยอะๆนะพี่น้อง
ตื่นเต้นดีใจตื่นเต้นดีใจ
เวลาพูดถึงเรื่องของความตื่นเต้นและดีใจ

เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยมีท่าแต่น้องใบตองเนี่ยโอ้โห
เวลาดีใจมันก็ต้องออกสเต็ปแบบนี้

แต่ผมว่าท่าไม่ค่อยมีแต่ส่วนใหญ่จะออกที่หน้าตาอย่างเดียว

อ๋อเหรอ เนี่ยดีใจ แล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเนี่ย คุณคุณทำ
น่ากลัวน้องบาวแดงเขาบอกว่ากลัวคุณเลยนะคะเนี่ยแหม

ดีใจมากคือดิฉันออกอาการออกสเต็ปไปด้วยเลย
คือน้องใบตองเนี่ยนะดีใจขนาดนี้คุณต้องเตรียมลุ้น

โอ้โหปิดซอยเลี้ยงสามวันสามคืน
แล้วก็จ้างหมอลำมาลำกันไปเลยหน้าฮานค่ะ
ขอเป็นซอยเจ็ดข้างไทยรัฐ

ขออะไรมากมายขนาดนี้ โอ๊ย

ให้พวกเราเนี่ยเตรียมคิดท่าดีใจเอาไว้เลย

แจกกันแบบนี้ทุกวันกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง เอาเอาก็ต้องคิดแล้วก็จินตนาการกันเอาไว้นะ

และตอนนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่า
ฝาคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองของใครจะถูกจับขึ้นมา
แล้วเราจะได้รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้

ไป โอ้ คาราบาว

คุณทองอินเพาะพืชจากจังหวัดอุบลราชธานี
Yes Yes ดีใจมาก ดีใจมากๆเลยไง

ไม่จกตาต้องว่ากันอย่างนี้ อะแล้วก็หวังว่ามอไซค์คันนี้จะช่วยต่อยอดสร้างอาชีพให้กับพี่ผู้โชคดีเขานะครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
สำหรับแฟนรายการที่จะรอให้วันนั้นเป็นวันของเราบอกทุกคนตรงนี้ว่าไม่ต้องท้อ
เพราะว่าบาวแดงเนี่ยเขายืนราคาสิบบาทเท่าเดิมใช่ไหมแต่คุณเนี่ยได้ลุ้นมากกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นส่งมาเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้ลุ้นเยอะค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกติกา
แค่เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งแล้วก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที